ต่อนะคะอีกหนึ่งแคนดิเดตนายกค่ะก็คือคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
วันนี้เนี่ยไปลงคะแนนที่ซอยสุขุมวิทย์สิบหกนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็รอรายงาน
บรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วเชิญไปติดตามได้นะคะ
จากคุณสุชาดาสิริพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะบรรยากาศที่หน่วยการเลือกตั้งที่สิบห้านะคะเขตคลองเตยนะคะ
ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะคะนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคหนึ่งนะคะ
ได้เดินทางมาที่หน่วยการเลือกตั้งที่นี่แล้วก็มีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยวันนี้นะคะนายเศรษฐาเนี่ยได้แต่งชุดสีดำเป็นเสื้อโปโลสบายๆนะคะ
เพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งณวันนี้นะคะได้มีการพูดคุยเล่นกับสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำจุดด้วย
ซึ่งสีท่าสีหน้าท่าทางของท่านวันนี้ก็ดูสดใสเป็นพิเศษด้วยค่ะ
บรรยากาศที่หน่วยการเลือกตั้งที่สิบห้านะคะ
เขตคลองเตยนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคหนึ่งนะคะ
ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้ง
โดยนายเศรษฐานะคะเป็นผู้มีสิทธิ์การเลือกตั้งในลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
จากรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนี้ หกร้อยสามสิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ
ซึ่งเดินทางมาถึงในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะคะ
เป็นคนที่สามของหน่วยการเลือกตั้งเลย
ก่อนที่จะเดินเข้าแถวนะคะต่อคิวเข้าคูหาเลือกตั้ง
โดยช่วงระหว่างที่รอนะคะนายเศรษฐาได้ทักทายกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
และสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวด้วยสีหน้าสดใส
แล้วก็วันนี้ท่านก็แต่งกายด้วยชุดโปโลสีดำแบบสบายๆมาเลือกตั้งในวันนี้ด้วย
จากนั้นก็ได้นำบัตรประชาชนนะคะไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
เพื่อรับบัตรเลือกตั้งก่อนที่จะเข้าคูหาเลือกคูหาที่สองนะคะ

จากนั้นก็ได้มีการนำบัตรลงคะแนนนะคะใส่กล่องหีบ
โดยที่มีการส่งรอยยิ้มให้กับผู้สื่อข่าวเล็กน้อยนะคะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าวันนี้ท่านมีความมั่นใจเป็นพิเศษ
หลังจากที่ได้มีการลงคะแนนเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มีการเลือกตั้ง
เนื่องจากห่างหายจากการเลือกตั้งไปสี่ปี
แล้วก็ในวันนี้นะคะหลังจากที่ลงคะแนนเสียงเสร็จแล้ว
ท่านก็จะเดินทางกลับไปที่บ้านเพื่อไปทานข้าวกับครอบครัว
ก่อนที่จะเข้าพักในช่วงเวลาห้าโมงครึ่งด้วยกันค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนี้นะคะ
ก็ได้แจ้งกับประชาชนนะคะที่จะเดินทางมาหลังจากนี้นะคะ

หรือว่าถ้าใครยังมีข้อสงสัยใดก็สามารถที่จะเดินทางมาล่วงหน้า
เพื่อที่จะแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ให้มีการแก้ไข
หลังจากนั้นเพื่อที่จะได้มีการลงคะแนนได้ทันในวันนี้ด้วยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่หน่วยการเลือกตั้ง สิบห้า เขตคลองเตยค่ะ